เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเรายังคงติดตามกันต่อค่ะ
เพราะมีเจ้าหน้าที่เสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ตำรวจเนี่ยสามนายด้วยกันเป็นตำรวจจากสพเมืองนครราชศรีมาหนึ่งนาย
แล้วก็อีกสองนายเนี่ยเป็นตำรวจจากหน่วยอรินทราชกองปราบนะคะ
วันนี้ค่ะช่วงบ่ายสักประมาณ สิบสามนาฬิกา
จะมีพิธีเคลื่อนศพตำรวจสองนายจากหน่วยอรินทราช
ประกอบด้วยร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสา
เป็นผู้บังคับหมวดกองร้อยปฏิบัติการพิเศษสอง
เป็นผู้บังคับหมู่กองร้อยปฏิบัติการพิเศษสอง
ช่วงบ่ายนะคะจะมีการเคลื่อนศพจากกองบินหนึ่งนครราชศรีมา
มาที่กองบินหกดอนเมืองบกนหกกรุงเทพมหานคร
จากนั้นก็จะเคลื่อนศพไปที่วัดตรีทศเทพพระวรมหาวิหาร
เพื่อประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการปูนบำเน็ต
ให้ร้อยตำรวจเอกตระกูลทาอาสาที่เสียชีวิตขณะที่ปฏิบัติหน้าที่
บริเวณห้างเทอร์มินอลเทอร์เวนตี้วัน
เลื่อนขั้นเจ็ดขั้นห้าชั้นยศตามระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่าด้วยการให้บำเน็ตความชอบเป็นกรณีพิเศษ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ก็คือเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่นั่นแหละ
เบื้องต้นนะคะร้อยตำรวจเอกตระกูลจะได้รับเงินช่วยเหลือจากกองทุนต่าง
เช่นเงินกองทุนสวัสดิการตำรวจ ห้าแสนบาท
เงินชาปนกิจสงเคราะห์ตำรวจจำนวน หกแสนห้าหมื่น บาท
สากรออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติ สามแสนบาท
กองทุนช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่บาดเจ็บ
แล้วก็เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ห้าแสนบาท
รวมแล้วค่ะร้อยเอกตระกูลก็จะ ร้อยตำรวจเอกตระกูลนะคะก็จะได้รับเงินช่วยเหลือสองล้านหนึ่งแสนบาทค่ะ
ส่วนดาบตำรวจชัชวานแท่งทองอายุห้าสิบปี
ท่านนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปรับราม
สถานีตำรวจภูทรเมืองนครราชศรีมา
ตำรวจนายนี้เป็นบุคคลแรกนะคะที่นำรถปิดทางเข้าออกประตูวัดป่าสัทธารวม
เพื่อไม่ให้คนร้ายเนี่ยหลบหนีแต่ว่าเคราะห์ร้ายค่ะ
ท่านถูกคนร้ายใช้อาวุธสงครามกระนำยิงจนกระทั่งเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุ
ดาบตำรวจชัชวานก็จะได้ปูนบำเน็ตชั้นยศแล้วก็เลื่อนขั้นเช่นเดียวกันนะคะ